สภานิติบัญญัติแห่งชาตินะคะ ได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ซึ่งนายกรัฐมนตรีเป็นคนชี้แจงด้วยตัวเองค่ะ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ประเทศเดินหน้าตามวิสัยทัศน์
มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนนะคะ ไปติดตามจากคุณจริยาสิริสันพงศ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากรัฐสภาค่ะ เชิญค่ะ ค่ะบรรยากาศการชี้แจงงบประมาณรายจ่ายวันนี้ก็ถือว่าไม่เครียดนะคะ
เพราะนายกรัฐมนตรีนะคะมีการหยอกล้อทั้งสมาชิกสนชและนักเรียนที่มารับฟังเป็นระยะค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังยืนยันถึงการจัดสรรยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงเพื่อนำไปเสริมสร้างความมั่นคงอย่างรอบด้านนะคะ
ไม่ได้มุ่งเน้นนำไปจัดซื้ออาวุธค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนำทีมคณะรัฐมนตรีชี้แจงหลักการและเหตุผลร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน สองล้านเก้าแสนล้านบาท
โดยเตรียมเอกสารถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสามหน้านะคะเพราะว่ามีตัวหนังสือขนาดใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
โดยระบุนะคะว่าการจัดสรรงบเพื่อนำไปให้ส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆมีงบประมาณหลักในการจ่ายเงินแผ่นดิน
โดยเป็นความพยายามของรัฐบาลนะคะที่จะขับเคลื่อนให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจโดยใช้งบประมาณเป็นเครื่องมือสำคัญค่ะ
จากแนวโน้มเศรษฐกิจไทยปี สองร้อยหกสิบ ที่มีแนวโน้มขยายตัวร้อยละ สามจุดสาม ถึง สามจุดแปด ซึ่งปรับตัวดีขึ้นค่ะ
มีปัจจัยสนับสนุนอย่างการฟื้นตัวการส่งออกและขยายตัวของการลงทุนภาครัฐที่อยู่ในระดับที่สูงขึ้นค่ะ
พร้อมคาดการณ์นะคะว่าเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะขยายตัวประมาณร้อยละ สามจุดสาม ถึง สี่จุดสาม ค่ะ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากต่อเนื่องจากปี
โดยประมาณการรายได้นะคะสุทธิกว่า สอง ล้านสี่แสนล้านบาท และกำหนดวงเงินกู้ชดเชยการขาดดุลงบประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทค่ะ
จำนวน สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท เพื่อนำไปเสริมสร้างความมั่นคง
อย่างรอบด้านเช่นปัญหาภาคใต้นะคะไม่ได้มุ่งเน้นนำไป
จัดซื้ออาวุธค่ะ คณะกรรมการนโยบายการเงินเห็นว่า
ใช้จ่ายของภาครัฐโดยเฉพาะการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน
ขนาดใหญ่จะมีความสำคัญอย่างมากในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
และกระตุ้นความเชื่อมั่นและการลงทุนของภาคเอกชนซึ่ง
จะสนับสนุนให้อุปสงค์ในประเทศฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่ง
ยิ่งขึ้น รวมทั้งเห็นถึงความจำเป็นของนโยบายที่เอื้อ
เกิดการปฏิรูปเชิงโครงสร้างอย่างเป็นรูปธรรม
ก่อนการประชุมนะคะนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธาน
สนชนะคะยังระบุถึงการประชุมวันนี้ที่จะพิจารณาขอ
อภัยค่ะการประชุมวันพรุ่งนี้นะคะที่จะมีการพิจารณาร่าง
กฎหมายลูกว่าด้วยกรกต โดยมีทิศทางเบื้องต้นที่
คณะกรรมธิการวิสามัญของสนชเห็นว่าควรจะ set zero กกตทั้งคณะ
แต่สุดท้ายนะคะก็ขึ้นอยู่กับที่ประชุมสนชค่ะ
เพราะเห็นว่ายังมีผู้สงวนคำแปรยติอยู่
ส่วนการตั้งคำธิการร่วมกันระหว่างสนชกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
และกรกตจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าจะมีความเห็นแย้งมาที่สนชหรือไม่ค่ะ
แต่ส่วนตัวไม่ขอแสดงความคิดเห็นว่าสมควรจะต้อง set zero กกตหรือไม่ค่ะ
รัฐธรรมนูญเขียนให้ต้องส่งไปยัง องค์กร อิสระที่เกี่ยวข้อง
แล้วส่งไปกลท ให้เขาทำความเห็นมาว่าร่างทั้งหมดที่ผ่านวาระสามของสนชแล้วเนี่ยมันถูกต้อง
ส่วนการอภิปรายร่างงบประมาณรายจ่ายในวันนี้นะคะนายสุรชัยยังระบุนะคะ
ว่าคาดว่าจะอภิปรายไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่จะอภิปรายในมาตราสาม
คือบททั่วไปซึ่งเป็นภาพรวมของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ที่ปรับลดลงถึง สองหมื่นสามพัน ล้านบาทค่ะ
ค่ะระหว่างการชี้แจงร่างงบประมาณรายจ่ายในวันนี้นะคะ
นายกรัฐมนตรียังพูดคุยถึงประเด็นทางสังคมกรณีคดีฆ่าหันศพนะคะ
โดยไม่อยากให้มีการนำเสนอมากจนเกินไปเพราะเห็นว่าไม่เป็นประโยชน์ต่อสังคมค่ะ
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากรัฐสภาค่ะ